อีกที่หนึ่งพาไปกินของใหญ่ของโต

เขาบอกว่ามีโรตีไม่ใช่โรตีธรรมดานะโรตียักษ์เลยทีเดียว
นี่นี่ก็ขายเป็นบ้องเหมือนกัน

นี่โรตียักษ์เป็นบ้อง

ต้องสายอยู่แล้วเพราะว่าถ้าโรตีไม่สายนมมันจะไม่อร่อย

นี่วิธีการแผ่มันซะก่อนตีมันซะก่อน
นี่แล้วให้ดูโรตียักษ์เบอร์เริ่มเทิมเป็นบ้องอย่างนี้

เขาขายอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งเขตเทศบาลเมืองพยาว

ถ้าสั่งโรตีกรอบแล้วยิ่งเป็นโรตีม้วนที่เป็นบ้องใหญ่ที่เห็นน่ากิน
กินเข้าไปแล้วโอ้โหมันกรอบเกลียวมาก
แล้วขายดิบขายดีมากเลยนะครับ
ไปถามน้องพัชรีซึ่งเป็นแม่ค้าเจ้าของร้านแชมป์โรตีกรอบ
เธอเล่าให้ฟังว่าโรตีเนี่ยนะเธอขายมานานละห้าปีแล้วล่ะ
แรกเริ่มเดิมทีก็ทำโรตีแบบธรรมดาแล้ว
ต่อมาก็เริ่มพัฒนาเป็นโรตีกรอบบ้าง
โดยจะนำแป้งโรตีมาทอดจนกรอบ
ที่สำคัญน้องจะตีแป้งให้มีความบางนะฮะ

คือการตีให้มันบางแล้วได้ผืนใหญ่มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม

แต่ว่าเวลาทอดออกมาแล้วมันจะกรอบมาก
อารมณ์เหมือนเคี้ยวคุกกี้เลยคุณผู้ชมฮะ

ก็คือจะกรอบเลยไม่มีเหี่ยวแน่นอน
ใช่แต่ถ้าตีจนแป้งหนาไปมันมันจะกรอบแค่แป๊บเดียว
เออมันจะเหนียว
ส่วนลูกค้ามาที่นี่เลือกได้นะ
เพราะว่าเขามีโรตีหลายรูปแบบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอาแบบสายนมธรรมดาก็พอแล้ว
หรือว่าจะเป็นโรตีไส้กล้วย

ธรรมดาไม่พอมีไข่ลงไปด้วยแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ราคาเป็นยังไงธรรมดาธรรมดาไม่แพงชิ้นละสิบบาท
แต่ว่าเป็นโรตีกรอบยักษ์ราคาชิ้นละยี่สิบบาท
กรอบยักษ์ก็คือเอาไปหมุนเป็นบ้องนั่นแหละ
ใหญ่โตยี่สิบบาทถือว่าไม่แพงนะคุณผู้ชมนะ
ลองอุดหนุนกันดูฮะกับร้านนี้น้องพัชรีแม่ค้าสายหวาน
น้องแชมป์โรตีร้านนี้ไปกันได้ขายอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งเขตเทศบาลเมืองพยาว
ขายตอนไหนอะหกโมงเย็นฮะ เย็นๆไปกินโรตีนะครับ
จะขายจนถึงสามทุ่มรีบหน่อยนะเขาบอกว่าแป๊บเดียวนะ
เผลอเนี่ยไม่ถึงสองชั่วโมงไอ้โรตีที่เห็นเป็นบ้องเนี่ยหมดแล้ว
แป๊บเดียวเองเหรอ แต่ต้องอย่างที่คุณชนะบอกจริง ใช่
วิธีการตีแป้งให้เป็นแผ่นที่มันมีความเท่ากันมันยากนะ
เพราะว่ามันจะต้องมีความบางเท่ากันแทบทั้งแผ่น
ไม่อย่างนั้นบางส่วนมันก็จะแข็งไปกรอบไปบางไปอะไรอย่างนี้
โอ้น่าทานเหมือนกันเนาะไม่เคยทานนะคะเป็นเขาเรียกอะไรนะ โรตีบ้องใหญ่
ผมผมตั้งชื่อให้แล้ว โรตีหนองมนต์ ก็คือ
เขาไม่ได้ขายอยู่ที่หนองมนต์ ก็มันใหญ่ยังก็ข้าวหลามหนองมนต์
แต่ว่ารับรองว่าอร่อยเด็ดจริงลองไปทานกันดูได้นะจ๊ะ